ดูเรื่องราวผีสางกันหน่อยนะฮะ
เอาเรื่องผีสางมาเล่าตอนกลางวันดีไหม
จะได้ไม่ต้องกลัวกันมากนะฮะแต่ว่า
รายการผีรายการหนึ่งชื่อรายการโคตรช็อกเรดิโอนะฮะ
เขาก็ไปจัดรายการกันแบบไลฟ์
ปรากฏว่าขณะที่ทำการไลฟ์อยู่นั้น
เขาบอกว่าหน้าใครไม่รู้โผล่ออกมา
จนผู้ดำเนินรายการ หันไปทักเลย

เดี๋ยว ตรง ตรงไหนนี่คือเจอ ดีอุ้ย นี่เหรอหนึ่ง สาวสวยของเรา น้อง เอ้ยหน้าใครอะ
ที่วงเนี่ยเหรอคะ ไหนเฮ้ย หน้าใครโผล่ มาในกล้องอะ เหรอเหรอ

เรื่องนี้ถูกแชร์กันบนโลกออนไลน์อย่างแพร่หลายเลยนะฮะ
ขณะที่รายการเล่าเรื่องผีชื่อโคตรช็อกเรดิโอ
ทางรายการได้มีการจัดรายการนอกสถานที่นะครับ
โดยพิธีกรในแวดวงเรื่องลี้ลับอย่างขวัญน้ำมันพราย

ส่วนแขกรับเชิญที่จะมาเล่าเรื่องผี
ก็น่าคุ้นแหละฮะก็คุณพลพลนะ เออแต่จริงๆเป็นก๊อปปี้ เหมือน
ของคุณพระพลเป็นคนหน้าเหมือนคุณพระพล ก็ไปเล่าประสบการณ์สุดหลอนณสถาน ค่ะ
จริงก็คือวัดแห่งหนึ่งย่านฝั่งทนมีการเก็บศพและเท่ากระดูก
เขาบอกว่าจะไปเล่าที่นั่นเล่าเรื่องผีน่ะ
มันต้องไปที่จริง มันต้องมีบรรยากาศ

ใช่สุดหลอนเอาแบบจริงเลย
ระหว่างที่เขามีการจัดรายการอยู่สถานที่จริง
แล้วก็มีคุณขวัญน้ำมันพราย

พวกแกเจอผีหรือยังอะไรอย่างนี้นะฮะ
ปรากฏว่ามีเรื่องแปลกเกิดขึ้นตลอดเวลานะฮะ

เขาบอกว่าทางรายการได้ติด ตั้งตัวเซ็นเซอร์ใครมาดู

ปรากฏว่าตัวเซ็นเซอร์ก็ส่งเสียงดัง ตลอดเวลาเลย
งั้นแปลว่ามีพลังงานบางอย่างอยู่แถวนั้นด้วยเนี่ยนะ
แต่เรื่องพลังงานบางอย่างเขาบอกไม่แปลก
เขาบอกว่ามันอาจจะมีได้เรามาสถานที่จริงแบบนี้
โอ้โหที่เก็บกระดูกเท่าอะไรต่างนานา

เขาบอกก็ดำเนินรายการไปตามปกติ
แต่มาพีคสุดตรงจุดนี้
คุณผู้ชมขณะที่ผู้ดำเนินรายการ
ก็คือคุณขวัญน้ำมันพรายบอกได้ขอพักเบรกโฆษณา
ประกบใบหน้าปริศนาโผล่แวบเข้ามาในจอ

ผู้ดำเนินรายการอย่างคุณขวัญน้ำมันพราย
ที่อยู่ในสตูดิโอถึงขนาดกับทักเลย

ฟังช่วงนี้หน่อยฮะ หนึ่งครึ่งกับตีสองเลยแล้วกันหลังจากนั้นเราจะ บริสปอร์ต โฆษณา ครับ
ผมขออนุญาตพักเบรก spot สองเบรกเลยแล้วกันเนาะตีหนึ่งครึ่งกับ

หลังจากนั้นเราจะกลับมาฟังอีกหนึ่งคนหนึ่งสาวสวยของเรา
หน้าใครอะ ไหนเฮ้ย หน้าใคร
มาในกล้องอะ เออหน้าใครอะ
คือลักษณะคือเราเห็นด้านหลังเขาใช่ไหม

แล้วก็มีใบหูใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้เห็นแบบเป็นดวงตาจมูกใช่ไหม
ใช่ครับแต่ทีนี้ฮะคนที่อยู่ในสารที่จริงเนี่ย
นี่กี่คนคุณคุณนับถูกไหมสามไหมสามใช่ไหม
หรือสองสามใช่ไหมที่นั่งข้างบนด้วยนั่นใช่ไหม

ไม่รู้ นั่นแหละ เนี่ย เขาปฏิเสธเลย

เพราะว่ากล้องเนี่ยมันเป็นการตั้งกล้อง
คุณ เหรอเอาแล้วทีมงานล่ะทีมงานล่ะ
ทีมงานนู่นอยู่ห่างจากจุดแถวนี้เป็นร้อยเมตรเลย

ไม่ทันหรอก เออนะฮะซึ่งภาพที่เห็นเนี่ยอย่างที่บอกไปลักษณะ
คล้ายด้านหลังของคนมีผมด้วย ทีนี้ล่ะครับก็สร้างความฉงนความสงสัยให้แก่ทั้งพิธีกรในสตูอย่างคุณขวัญ แล้วก็เนี่ยแขกรับเชิญ
ที่นั่งจัดรายการอยู่ในพื้นที่ด้วยนะฮะ
เหมือนสมมุติเราอยู่ตรงนี้แล้วอยู่มีหัวโผล่มาหน้าจอเนี่ย

อาจจะเป็นทีมงานก็ได้ของเรา

นี่พยายามดูคอมเมนต์ในเฟซบุ๊กอยู่
คุณผู้ชมก็ถามมาเหมือนกันว่าหัวใครมาบัง

ครับแต่ผมกำลังสงสัยว่าตรงนู้นมีนั่งกันสองคนหรือว่า
หรือว่าสามคนที่นั่งห้อยขามาด้วย

เดี๋ยวขอไปดูย้อนหลังอีกทีนึงแล้วกันนะคะ